ก็เอารถไปจอดที่ลานจอดรถของกลาง
ที่โรงพักอะเออนะครับถึงเวลาจะไปเอา

ที่เอามาจอดไว้รถตรงรถของกลางเนี่ย เขาย้ายจุดหรือเปล่าพี่
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเอาไป เอ้า เออตำรวจตอบแบบเนี้ย
นางสาวอาริยานะครับทรงด้วงทุมอายุยี่สิบหกปีเป็นผู้เสียหาย
เล่าให้ฟังว่าสิบเก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเธอขับรถไปประสบอุบัติเหตุ
คือไปเฉียวมอเตอร์ไซค์เขานะแล้วก็ชนเสาข้างทางด้วย
หลังเกิดเหตุตำรวจบอกว่าคุณคุณคุณเอารถไปจอดที่สพเมืองสะแก้วนะ
เพราะว่ารถเสียหายขับต่อไม่ได้เธอก็เลยจ้างรถยก
จ้างรถยกมาย้ายรถยกไปนะเออมาย้ายรถไปรถยกมาย้ายรถของเธอไป
จอดไว้ที่โรงพักหลังจากนั้นก็ไม่ได้ไปดูรถเลย
นานแค่ไหนพี่แปดเดือนโอ้โหพี่พี่ทิ้งรถไว้นานเหลือเกิน
กระทั่งเมื่อสิบเก้าตุลาคมที่ผ่านมาตั้งใจเอาฉันมีตังค์แล้ว
ฉันจะเอารถไปซ่อมแล้วก็เลยเข้าไปที่โรงพัก
ปรากฏว่ารถหายครับคุณผู้ชมไปถามตำรวจก็ไม่มีนายไหนทราบว่ารถหายไปไหน
แต่มีนายหนึ่งบอกว่ามีความหวังมีความหวังแล้วบอกว่า
เออคุณคุณจำร้านมนตรียกรถได้ไหมร้านมนตรียกรถน่ะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเขามายกรถของคุณไปจากจุดเกิดเหตุนะ
นะคุณเราไปถามดิคุณเราไปตามดิ เสร็จแล้วหนูก็เลยโทรหาร้อยเวรที่รับเรื่องอะค่ะ บอกเขาว่าพี่มันไม่มีรถนะคะรถไม่ได้จอดอยู่นี่เขาบอก
ไม่ได้ยกมา ทางเจ้าหน้าที่ร้อยเวรเลยบอกว่า งั้นก็เข้ามาแจ้งความว่ารถหายที่สอนอได้เลย ตำรวจบอกแบบนั้นนึกว่าไปแล้วจะเจอไม่เจอรถครับคุณผู้ชมครับ
และและไม่ใช่รถเธอคันเดียว
เท่านั้นที่จอดอยู่ที่ลานจอดรถของกลางแล้วหาย
รถคนอื่นก็หายมาด้วยมีประสบการณ์
รถไปจอดไว้ที่ลานจอดรถของกลางแล้วหาย
แล้วเปลี่ยนหรือว่าแปลงสภาพ
มาบอกหน่อยซิว่าคุณทำยังไงอะ อืม
เอาล่ะคุณผู้ชมที่เบิร์ตโปรยไว้เมื่อกี้
นอกจากรถของนางสาวอาริยาเขาแล้วเนี่ย
มีรถของพี่ปีชาหายด้วยครับ
พี่ปรีชาอินจันดาอายุยี่สิบแปดปี
รถพี่เขาเป็นเชฟโลเล็ตเอาทะเบียนหน่อยไหมล่ะนะ

ประสบอุบัติเหตุเฉียวชนเมื่อสองพฤษภาคม
หลังเกิดเหตุก็เอามาจอดไว้ที่นี่เหมือนกัน
ที่นี่เหมือนกันสพเมืองสะแก้วระหว่างรอคดีนะครับ
เพราะว่ารถมันเป็นคดีอยู่นะ
พอคดีจบจะกลับมาเอารถปรากฏว่ารถหาย
หายเหมือนกันเลยเนี่ยไปถามตำรวจนายไหนก็ไม่มีใครรู้
เหมือนกับของพี่เลยนะ
เอาล่ะถ้างั้นไปตรวจสอบไฟแนนซ์ดีกว่า
เพราะว่าผ่อนอยู่ ไปนั้นมายึดรถไปอย่างนี้หรอ?
เปล่าไฟแนนซ์ไม่ได้มาเอา อ้าวอ๋อ
แล้วงี้มันจะหายไปได้ไงพี่คือ มันต้อง เช็คนะว่าแบบเออมันมีจุดจอดอยู่หลายจุดหรือเปล่าถามใครอะ
แต่ทีนี้ต้องถามตำรวจแล้วสิตำรวจว่าไง

พวกคุณพนักงานสอบสวน

มันหลายเดือนแล้วเกินหวั่นใจ
แล้วถามพยานแวดล้อมให้ด้วยให้ชัดเจน

เสียชื่อพวกคุณเป็นตำรวจประจำการอยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมง

ได้ใจถ้าสั่งอย่างนี้ได้ใจ
แต่ว่าจะได้ใจกว่านี้หารถเขาให้เจอด้วยภูมิกับ
แต่ได้ใจแล้วจะได้รถคืนด้วยหรือเปล่านี่สิ